คืนนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตรงกับคืนวันออกพรรษานะครับ
ซึ่งก็เป็นประจำทุกปีที่จะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนจำนวนมาก
เดินทางไปรอชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคที่แม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะครับ

ได้เห็นบ้างไฟพญานาคขึ้นมาที่กลางแม่น้ำโขงตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา

ไปติดตามรายงานสดจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดหนองคายครับ
ปีจังหวัดหนองคายนะครับยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่นั่งรอ
ชมบ้างไฟพญานาคปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ในทุกวันออกพรรษาของทุกปีนะครับ
ซึ่งปีนี้ที่บ้านท่าม่วงเองนักท่องเที่ยวก็ไม่ผิดหวัง
หลังจากที่เกิดบ้างไฟพญานาคลูกแรกเมื่อเวลาประมาณหกโมงสิบห้านาทีนะครับ
แล้วก็จนถึงขณะนี้นะครับมีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นแล้วประมาณแปดสิบแปดลูกครับ
ขณะที่โพนพิสัยเองนั้นก็พบว่ามีการเกิดบ้างไฟพญานาคขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน
เกิดขึ้นมากที่สุดที่บ้านหนองกุ้งครับผม นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ที่บริเวณอำเภอรัตนวาปีซึ่งเป็นบ้านท่าม่วงนะครับ
สถานที่นี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย
เพราะว่ามีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นแล้วประมาณแปดสิบแปดลูกนะครับ แล้วก็ในพื้นที่นี้เองนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามานั้นทางจังหวัดแล้วก็ทางอำเภอรัตนวาปี
คาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า สองแสน คนนะครับ เพราะถือว่าที่อำเภอตะนวาปีช่วงหลังๆนั้นจะมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจำนวนมาก
ขณะที่นักท่องเที่ยวหลายคนนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ผิดหวังกับการที่มารอเฝ้าชมบ้างไฟพญานาคที่บริเวณบ้านท่าม่วง
โดยเฉพาะเธอคนนี้ครับ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดหนองคาย เธอก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาชมการเกิดบั้งไฟพญานาค แล้วก็อธิษฐานจิตว่าขอให้ได้เห็นดวงไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
ซึ่งสิ่งที่เธอขอนั้นก็ได้เห็นจริงๆครับ เห็นแค่สองสามลูกเองค่ะ แล้วแล้วปีนี้ครับ
ผิดหวังไหมไม่ผิดหวังเลยค่ะออกเยอะมากเลยที่นี่ท่าน ออกหลายลูกอะค่ะ
เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ผิดถ้าจะมาดูต้องมาดูที่นี่ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็ขนลุก ทุกครั้งที่ขึ้นเลยค่ะขนลุกเลยแล้วก็อธิษฐานตลอด
เชื่อค่ะเพราะว่าเป็นคนจังหวัดหนองคายอยู่แล้ว ค่ะ คือบนบานศาลกล่าวอะไรท่านไม่ได้ประสบความสำเร็จ
มีค่ะมีเรื่องการงานเวลาเราไปเนี่ยเราไปขอท่านก็จะประสบความสำเร็จในการทำงาน
ขณะที่บรรยากาศบริเวณลานนาคาเบิกฟ้าแน่นขนาดไปด้วยผู้คนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ที่มาจับจองที่นั่งบริเวณริมตลิ่ง ซึ่งลานนาคาเบิกฟ้านั้นก็อยู่ที่บริเวณหน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยนะครับ
ตลอดระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนั้นก็เต็มไปด้วยประชาชนนะครับตั้งแต่บริเวณชุมชนวัดศรีเกิด
เรื่อยไปจนถึงริมตลิ่งวัดไทยนะครับ สำหรับการเกิดบ้างไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัยนั้นนะครับ
ก็มีได้รับรายงานว่าเกิดขึ้นที่บริเวณบ้านหนองพุ่งใต้นะครับมีดวงไฟดวงแรกเกิดขึ้น
บริเวณเหนือน้ำโขงนั้นเป็นตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ ในขณะนี้ก็ขึ้นมาเป็นจำนวนสามสิบแปดลูกแล้วครับ
สำหรับตัวเลขการเกิดบ้างไฟพญานาคนะครับทั้งสองอำเภอก็คือที่อำเภอโพนพิสัยและก็อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนั้นนะครับ
ก็พบว่าเมื่อเวลาหกโมงเย็นสิบห้านาทีนะครับบั้งไฟพญานาคลูกแรกนั้นก็ผุดขึ้นกลางแม่น้ำโขงที่บ้านตาลชุม
ตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีจำนวนสามลูกนะครับหลังจากนั้นก็มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ยอดรวมจนถึงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้คือยอดรวมอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นแล้วในเขตอำเภอรัตนวาปีก็คือมีที่บ้านท่าม่วงแห่งนี้นะครับ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นเวลาเดียวกับที่บ้านตานชุมเช่นเดียวกันนั่นก็คือเวลาหกโมงสิบห้านาที
ในขณะนี้นะครับพบว่ามีบ้างไฟนั้นเกิดขึ้นแปดสิบแปดลูกแล้วนะครับ
แล้วก็บ้านตานชุมนั้นมีประมาณสามสิบสามลูกบ้านเปงจานสี่สิบสองลูก
บ้านโพนแพงสามสิบเก้าลูกส่วนที่อำเภอโพนพิสัย
มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านหนองกุ้ง ยี่สิบเจ็ด ลูก และบ้านหนองแก้ว สามสิบหก ลูก
รวมไปถึงบ้านหนองพุ่งใต้อีกยี่สิบเจ็ดลูกครับแล้วก็คาดว่าบ้างไฟพญานาคนั้นจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ
จนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ
พลาดการชมบ้างไฟพญานาคในปีนี้ก็ยังคงมาดูได้ในปีหน้านะครับ
ซึ่งบ้างไฟพญานาคนั้นจะเกิดขึ้นบริเวณริมฝั่งโขงในพื้นที่อำเภอโพนพิสัย
และก็อำเภอรัตนวาปีในทุกวันออกพรรษาของทุกปีครับ
ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ยังไม่มีคำตอบนะครับ
แล้วก็หากประชาชนท่านใดที่ต้องการมานั้นผมแนะนำที่บ้านท่าม่วงแห่งนี้ครับ
เชื่อว่าจะได้เห็นบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ
รัฐชัยลาหบุตรถ่ายภาพสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ